กลุ่มทนายใจดีเขาแถลงข่าว

เคยทำหนังสือจากเรือนจำเลยนะ ใช่ฮะ

ส่งมาถึงทนายกลุ่มนี้ บอกว่าเออบอกว่าช่วยหน่อย

นี่ครับเอามาดูต้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
นี่แหละไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่งตัว
เสียแป้งก็ส่งมาเห็นว่าเป็นกลุ่มทนายใจดีใช่ไหมคุณผู้ชม
นี่คือจดหมายของเสียแป้งคุณผู้ชมครับ
เขาเขียนจากในเรือนจำกลางพัทธลุง
ลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพัน
เสียแป้งร้องเรียนไปยังทนายความชัชวา
และกลุ่มทนายความใจดี
แล้วก็ผอส่วนควบคุมผู้ต้องขัง
เขาบอกว่าเป็นการเหมือนรวมรายชื่อของคนที่ถูกขังไว้เลย

เขาบอกเขาทุกสองเรื่องพี่บุ๊คคุณผู้ชม
ขายสินค้าเกินราคาตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
การทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังสองคน
ซึ่งเป็นญาติของเสียแป้งในเรือนจำพัทลุงครับ
ท้ายหนังสือเสียแป้งยังระบุว่า
ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยัง
สำนักงานปปชภาคเก้าแล้วด้วย
เป็นการส่งผ่านเรือนจำกลางพัทธลุง
โดยลงชื่อเสียแป้งและพยานอีกหนึ่งคนนะฮะ
ว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวง
ทนายความกลุ่มทนายความใจดี
นี่เดี๋ยวคนนี้คนนี้คนนี้ เปิดเผยบอกว่า ครับ
หลังจากได้รับหนังสือร้องเรียน
ได้ส่งหนังสือไปยังหลายหน่วยงาน
มีเพียงมีเพียงสองหน่วยงานก็คือ
ที่ทำหนังสือตอบมา ครับ
เมื่อถามว่ารู้จักเสียแป้งตอนไหน

เสียแป้งรู้จักกับทนายชัดยังไง

คือเริ่มได้ยินชื่อของเสียแป้งตามสื่อต่างๆทนายว่า
แต่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะพี่บุ๊ค
ต่อมามีกลุ่มชาวบ้านที่พัทธลุงเนี่ย
เขาร้องเรียนมาทางกลุ่มทนายใจดี
คือบอกว่ามีตำรวจกลุ่มหนึ่งบุกรุก
บุกรุกเข้าไปในที่ดินของเสียแป้ง
แล้วไป ใช้อาวุธสงครามข่มขู่ ครับ
ชาวบ้านว่านะ ไปใช้อาวุธสงครามข่มขู่

มีชาวบ้านรวมตัวกันกว่าหนึ่งร้อยคน
ใช่ใช่ ครับ มาประท้วง นะครับเนื่องจากไม่พอใจการ
ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทำไมต้องทำขนาดนี้
ชาวบ้านเขารู้สึกแบบนั้นนะคุณผู้ชมนะ
กลุ่มทนายใจดีเนี่ยจึงพาชาวบ้านไปแจ้งความ

นายชัดซ้ายมือก็เลยรู้จักกับเสียแป้งขวามือ

คดีนั้นมีการถอนถอนคำร้องทุกข์ไป
กระทั่งต่อมาครับก็มีโอกาสเป็นทนายความให้เสียแป้งแล้วคราวนี้ละ
เรื่องยื่นขอประกันตัวในคดีปล้นทรัพย์ชิง ตัวประกันนั่นแหละอ่าฮะ
คดีจรวดอะ คดีจรวดอะ ครับ
ก็เพิ่งทราบว่าคดีนี้มีความซับซ้อนและผิดปกติ
หลังจากเสียแป้งได้อัดคลิปตัดเพาะ
ว่าถูกหักหลังติดคุกเพียงคนเดียวรวมไปถึงคดี
ยังไปเกี่ยวข้องกับอายการท่าน หนึ่ง ในฐานะ ทนายความนะก่อนอื่นผมก็ฝาก
ท่านบอกว่าอยากจะให้ลื้อคดีขึ้นมาตรวจสอบใหม่
เพราะว่าเชื่อว่าเสียแป้งคงไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงเบิร์ตไม่ได้พูด
เมื่อถามถึงเหตุผลที่เสียแป้ง ต้องการหนีออกจากคุกเนี่ย
ทำไมอะทำไมอะทนายคิดว่าว่ายังไง
ทนายบอกว่าเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะออกไปแก้แค้นอะไรหรอกนะ
แต่มีสองเหตุผลหลักเสียแป้งอยากเจอลูก
เสียแป้งอยากเจอหน้าลูกมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชมพี่บุ๊คครับ
คือทนายบอกจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยภรรยาของเสียแป้งเนี่ย
พาลูกน้อยเดือนหนึ่งตัวยังแดงๆอยู่เลย นะมาที่ศาล อ่าฮะ ครับ
ตอนนั้นเสียแป้งรู้ว่าภรรยาพาลูกมานะครับ
คือเสียแป้งลุกขึ้นแถลงต่อศาลเลยบอก ขอความเมตตาจากศาลอ่าฮะ
ขอเห็นหน้าลูกหน่อย ครั้งนั้นเนี่ยศาลท่านเมตตาครับ ครับ
ให้เสียแป้งได้เจอหน้าลูกผ่านห้องพิเศษของเรือนจำ
แต่ก็นั่นแหละก็เป็นครั้งเดียวอีกเหตุผลหนึ่งอะทนาย
อีกเหตุผลหนึ่งเราเราฟังข่าวใช่ไหมพ่อเสียแป้งเขาเสียใช่ไหม
คือเสียแป้งเนี่ยอยากจะออกจากคุก
มากราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ประกันตัวไง
เขาบอกว่าทนายบอกว่าเสียแป้งกวักมือเรียกเลย
เสียแป้งมานี่มามอบตัวเถอะทำไมอะ
ทำไมล่ะทนายถึงอยากให้เสียแป้งมอบตัวมันมันมันเป็นยังไงฮะ
สุดท้ายที่เขาพูดนะครับว่าถ้าหากกลุ่มคนที่ร่วมกระทำความผิดกับเขาเนี่ย
ได้รับการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ
เขาก็ยินดีที่จะมอบตัวให้เขาเข้ามาผมนะครับ
แล้วผมจะพาไปมอบตัวนะครับแล้วก็จะรับรองความปลอดภัยให้นะครับ
คือทนายชัดบอกแบบนี้บอกว่าเสียแป้งมามอบตัวก่อนนะฮะ
อันไหนที่ต้องลื้อคดีอันไหนที่จะทำคดีให้ใหม่
โดยเฉพาะคดีอุ้มนายจรวดเนี่ย
ผมก็พอจะรู้เรื่องว่าครั้งนั้นมีใครที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ
และครั้งนั้นมีใครกระทำอย่างไร
อย่างเช่นถ้าตำรวจเนี่ยไปค้นโดยไม่มีหมายค้นมีอาวุธสงครามไปนะฮะ
อันนี้ก็ต้องมาดูว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุต่อประชาชนหรือไม่

ก็มาถ้าอยากได้ความยุติธรรมตรงนี้เดี๋ยวมาว่ากันในคดีเก่า
อยากให้เสียแป้งมอบตัวก่อนตอนนี้ทนายชัดบอกนะครับ
ครับ คุณผู้ชมฮะนักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาชญากรวิเคราะห์
คลิปที่เสียแป้งเผยมาสองคลิป
การวิเคราะห์นะดูทั้งสีหน้าท่าทางใบหน้าใบตานะ อ่าฮะ
คุณผู้ชมหลายท่านนะที่ดูหรือว่าคนที่ดูข่าวนี้บอก
เสียแป้งคงไม่ได้หลบหนีอยู่ในป่าหรอก
เพราะว่าหน้าตายังสดใสอยู่เลย

ดูสะอาดสะอ้านอยู่เสื้อผ้าใหม่เลย
นักอาชญาวิทยาเขาก็วิเคราะห์เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะ
และเชื่อว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียว
ที่มั่นใจว่าไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน
สีหน้าสีตาดูชิว
นักจิตวิทยาอาชญากรเขาบอกนะไร้กังวล
ใครที่พูดฮะก็คือดรตรินโพรักษาฮะ
เป็นนักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาชญากร

ใช่เป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ของมหิดล

ผมเชื่อว่าเสียแป้งตัวจริง
ส่วนที่กบดานั้นคาดว่าอยู่ในพื้นที่ที่เจ้าตัวค่อนข้างสบายใจ

เบิร์ตบอกไปแล้วเมื่อวานนะครับในต่างประเทศเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าพวกที่เขาหนีออกจากเรือนจำ
หรือว่าจับตัวประกันอะไรไปเวลาเขาแถลงข่าวนะพี่บุ๊ค

แล้วบางทีคลุมหน้าคลุมตาตัวเองซะด้วยซ้ำ
อยู่ที่ไหนไม่รู้ คือกลัวตำรวจเขาจะพิสูจน์ได้ว่า
ไอ้ข้างหลังไอ้ต้นปามแบบนี้ไอ้ใบแบบนี้มันอยู่ตรงไหนอะเลย
เขาจะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทึบนะ ผนังปูนอะไรอย่างนี้ ใช่
แต่นี่เหมือนเสียแป้งอยู่ในที่ปลอดภัย
ว่าไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ตัวเขาอยู่ที่ไหน
ฉากหลังที่เห็นอย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลยนะฮะ
ฉากหลังที่เห็นดูเป็นพื้นที่โป่งโล่ง
อาจจะอยู่ในก ทมหรือ ที่ไหนก็ได้ วันนี้ผม ยอมรับความจริงกับพี่น้อง ว้าย
ที่มันมีต้นไม้แบบนี้มันปลูกไปทั่วนะ

ดูจากต้นไม้เขาอาจจะหลอกเราว่าอยู่ไกล
แต่จริงอาจจะเป็นสวนหลังบ้านของใครก็ได้

ในคลิปเชื่อว่ามีคนอยู่หลังกล้องกับเสียแป้ง

และจุดประสงค์ที่อัดคลิปเสียแป้งต้องการชี้เป้าฮะ น่าจะมีบุคคลอื่น มากกว่าเสียแป้งคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นอยู่ในตอนที่อัดคลิปนะครับ อาจจะเป็นคนถือกล้องหรืออาจจะเป็น อาจจะมีบุคคลอื่นหลายคนที่อยู่ตรงนั้น
คนอื่นหรือมองโพยมีข้อความอาจจะจดไว้ว่าตัวเองพูดได้ไม่ครบให้ช่วยถือไว้ก็เป็นไปได้เช่นกัน คือการการใช้สายตามองหรือเลิ่กลั่กอะไรเงี้ยมันเอามาพิจารณาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนที่อัดวิดีโอคือตัวเขาเองเจตนาของคลิปนี้คือต้องการจะชี้เป้า เพิ่มชื่อคู่กรณีเข้ามาให้สังคมได้รับรู้ว่า
คู่กรณีที่มีปัญหากับเขาคือใคร
ชื่ออะไร แล้วเขาก็ได้บรรลุผลแล้วด้วย

เรามุ่งเป้าให้ความสำคัญไปที่
การนำตัวมาดำเนินคดีให้แล้วเสร็จดีกว่า อ่าเนี่ยอาจารย์

เราไปถามขอข้อมูลขอความรู้จากพี่เขาก็คือ

พี่เขาร่วมวิเคราะห์คลิปตรงนี้บอกว่าต้นปามที่อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังเสียแป้งแล้วเป็นฉากหลังเนี่ย
มันลักษณะเหมือนเป็นพื้นที่ลาดเอียง

เชื่อว่าน่าจะอยู่บนพื้นที่เชิงเขา
ใบของต้นปามที่แห้ง
และแสงจากด้านหลังที่จ้า
ไม่เหมือนกับอากาศในเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุง
ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มันมีฝนตก
ใช่เออจริงจริง นี่มันหน้า ฝนฟ้ามืดฟ้าครึ้ม
ใบปาล์มมันจะต้องมีร่องรอยของใบที่เปียกชื้น

และสภาพพื้นดินรวมถึงแสงมันต้องดูอึมครึมกว่านี้
เป็นไปได้ว่าสวนปามที่ปรากฏในคลิป

เราลองเปรียบเทียบนะนี่ฝั่งซ้ายนะ
นี่คือใบปาล์มในพื้นที่พัทธลุงที่มันจะเขียว
เพราะว่าฝนมันตกต่อเนื่อง นู่นส่วน ครับ
ต้นปามใบปามหลังเสียแป้งดูดิ
โดยเฉพาะไอ้ต้นข้างหลังสุดนั่นแหละ ยอดมัน แห้งๆ และใบมันไม่แผ่ออกมา อะฟังเสียงกันนิดหนึ่งฮะ เออไม่รู้แห้งๆนะแห้งๆ นะ ครับ ปลายด่างปาล์มเนี่ยมันก็เป็นตะโลบลงไป เนื่องจาก

ว่าดินที่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสโลปเหมือนกับดินกวนกับผม อ๋อซึ่งรั้วครับปกติรั้วนี่คนแถวนี้เขาจะครึ่งรั้วแบบนี้กันมั้งไหม รัวนี่ตาเล่ตามสภาพนะคนเที่ยวนี้นะคือจะไม่ครึ่งรัวเพราะว่าคนที่ครึ่งรัวต้นมาก็จะเลี้ยงสัตว์อยู่ข้างในอย่างเช่นเลี้ยงวัวเพราะว่ากันไม่วัวไปกินหญ้าด้วย

คุณผู้ชมเชื่อเสี่ยแป้งมากน้อยแค่ไหนเรามีเสียดายเรามีแค่สองอัน หนึ่งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ข้อสองไม่เชื่อเลยโอ้เชื่อทั้ง อัยการเชื่อทั้งเจ้าหน้าที่ นะครับอะคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันเป็นความ คิดเห็นของผู้ชมที่ดูข่าว ข้อหนึ่งข้อสองอืม ครับ อืม
หลังจากได้เห็นอะไรนะเอ่อคลิปหนึ่งออกมาคลิปสองออกมาโอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะ ไม่เชื่อเสี่ยแป้งเลย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ นะ นะครับส่วน เชื่อเนี่ยก็ก็ก็มีบ้างอ่า ครับ อ่าฮะ ครับ อันนี้
อาจจะไม่ได้ตอบมา เออผมก็ ว่า เอาไปขออภัยเอาหมดสลับเหรอ โอ้โห
แม่ใจหายวาบเลย ผมก็ว่าว่ามันเหมือนขัดกับข้อมูลที่คุณขออภัย
คุณผู้ชมเมื่อกี้เขาขึ้นสลับกัน ตอนนี้เชื่อบ้างขึ้นสลับ
ไม่เชื่อบ้างแม้จะไม่ทั้งหมดเชื่อเสียแป้ง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เชื่อเลยเท่าไหร่พี่บุ๊ค หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถูกแล้วนะ หกเปอร์เซ็นต์ มัน
เมื่อกี้ขออภัยจริง นะครับ สลับ ตัวเลขกันมัน คล้ายๆกับ
คล้ายกับความคิดเห็นใน ยูทูบ และเฟซ มันสอดคล้องใช่ไหม
คนบอกขอเลือกข้อสามโอ้โหเชื่อมากบางคนล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ่านะเอาคุณผู้ชม ข่าวเสียแป้งหมดแล้วแต่เดี๋ยวความคิดเห็น ครับ
ยังแสดงกันได้ต่อไปต่อไปยันท้ายรายการตอนนี้